มาเจาะประเด็นทางการเมืองกันต่อนะคะ
วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
ทางสอสอของพักพลังประชารัฐ

หัวหน้าพักพลังประชารัฐคนใหม่
ก่อนที่จะมีการเสนอชื่อพลเอกประวิทย
ในที่ประชุมใหญ่ของพรรคในสัปดาห์หน้านะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ประชารัฐชุดรักษาการมีมติกำหนดวันประชุมใหญ่เลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ที่ อิมแพค เมืองทองธานีโดยแกนนำพรรคและสสส่วนหนึ่งได้นัดกันส่งเทียบเชิญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้มารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการในวันอังคาร
ที่จะถึงนี้ขณะที่นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ไม่กังวลหากถูกปรับออกจากคณะรัฐมนตรี

จึงขอทำหน้าที่ต่อไปให้ดีที่สุด

ปรับคณะรัฐมนตรีมีเพียงแกนนำพรรคภูมิ
ใจไทยที่ประสานเสียงสอดรับ

คิดเพราะว่ายังไม่ได้รับสัญญาณ ใช่ นะคะ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าพรรคอื่นนี่เขาก็เริ่มมีการเสนอชื่อมาแล้ว เพราะคุณเวไทยไม่มีปัญหาใช่ไหม

บอกว่าถ้าเลือกได้ก็อยากอยู่ที่เดิม
เพราะมีเรื่องที่ต้องทำในกระทรวงอีกมาก

ซึ่งสุดท้ายนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ตัดสินใจ
ขณะที่แรงกระเพื่อมภายในพักประชาธิปัตย์
อาจมีผลต่อโคต้ารัฐมนตรี
หลังมีสอสออดีตกปปศของพัก

กับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์

ปัจจุบันหันมาช่วยงานนายกรัฐมนตรี

ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยกับการปรับคอรมอ
เป็นเพียงการพบกันในฐานะเพื่อนและคนรู้จักกัน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน